ยิ้มออกได้บ้างยิ้มกว้างได้หน่อยหนึ่ง
ยิ้มจริงหรือเปล่า อ่าเติมหรือยัง จริงสิ อุ้ย
คุณเมื่อเช้านี้นะดิฉันมานะตั้งแต่ปั๊มแรกของหน้าหมู่บ้านเลย
คนเยอะมากแล้วก็ผัดมาเรื่อยเดี๋ยวปั๊มถัดไปปั๊มถัดไปคนเยอะทุกปั๊มค่ะ
ก็ตอนแรกคุณกะว่าตื่นมาคุณยิ้มเข้าปั๊มได้
เพราะว่าราคาน้ำมันลดราคา สาม บาทต่อลิตรในกลุ่มของเบนซินและโซฮอลเก้าสิบห้า
แต่ที่ผมถามว่ายิ้มจริงหรือเปล่าเพราะผ่านมาหลายปั๊มรถติดจนเข้าไม่ได้
เติมยังไม่ได้ค่ะ แต่ตั้งเป้าไว้แล้ววันนี้จะรวยดิฉันจะเติมเต็มถัง
จริงเหรอเออนะฮะเพราะผมผ่านไปนะบรรยากาศโอ้โหรถติดเข้าไม่ได้จริง
ผมก็เลยมาหลายปั๊มแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบบรรยากาศ
ของปั๊มน้ำมันทั้งที่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดคุณ
ที่ต่างจังหวัดนะโอ้โหชาวบ้านชาวช่องแห่กันเปยเติมตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลย
บางคนก็รู้ว่าราคาน้ำมันลดส่วนบางคนก็ไม่รู้
ก็มาเติมตอนเช้าเป็นประจำทุกวันนักข่าวของเราไปถาม
คุณป้าคุณป้ารู้ไหมว่าวันนี้ราคาน้ำมันลด
ไม่รู้ พอรู้แล้วดีใจใหญ่เลย เอ้า ใช่ค่ะ
ก็ตั้งแต่เช้ามีรถเริ่มทยอยเข้ามาเติมน้ำมันกันต่อเนื่อง
เด็กปั๊มบอกว่าโอ้โหพี่เมื่อคืนเงียบเหงาเลย
ก็จะมีมาตอนเช้าตีห้าปุ๊บนะ
เขาประกาศลดราคารถเริ่มทยอยมาปั๊บเลยครับ
คุณก็แน่นอนบางคนอั้นอั้นเอาไว้ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
เติมเช้าวันนี้ดีกว่า เออหลายคนดีใจเนี่ย
พี่คนนี้บอกโอ้ดีใจนะราคาน้ำมันลดก็ต้องรีบมาเติมเต็มถังนะครับ
ส่วนคุณป้าแม่ค้าขายผักอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไป
คุณป้าบอกไม่รู้ไม่รู้ว่าราคาน้ำมันมันลดสามบาท
แต่พอรู้คุณป้าอาการเป็นยังไงให้สัมภาษณ์ยังไง
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณป้าท่านนี้หน่อยนะฮะ ลงตั้งสามบาทเลยเหรอ ลงสามบาทเนี่ยตีห้าตอนนี้
นี่ส่วนหนึ่งนะแล้วเราก็ยืนคุยกับคุณป้าต่อ

คุณป้าเป็นไงน้ำมันลดตั้งสามบาทดีใจไหม
ดีใจสิ พอรู้นะโอ้โหเดี๋ยวป้าจะรีบมาเติมเลย
แต่ลดรถไปเถอะอย่าเพิ่งขึ้นนะคุณป้าห่วงแบบนี้
อย่าเพิ่งขึ้นและทุกวันทุกวันก็ขอให้ลดลงเรื่อย
คุณป้าทำท่าแบบนี้ผมทำท่าให้ดูไหมคุณผู้ชมฮะ
ผมทำท่าให้คุณผู้ชมดูเลยว่าคุณป้าทำท่าแบบไหน อ่านะฮะนี่
คุณป้าบอกว่าลดราคาแบบนี้นักข่าวถามโอเคไหมนะ
โอเคเลยคุณผู้ชม เสียดายไม่ได้ตัดภาพคุณป้าโอเคมา
โอเคเลยแล้วป้าก็ดีใจขี่มอเตอร์ไซค์ไปอันนี้ที่ระนอง ค่ะ
เดี๋ยวไปดูปั๊มอื่นกันบ้างบุรีรำเป็นยังไง
ที่บุรีรำนะบรรยากาศในปั๊มก็คึกคักค่ะ
นี่คุณดูสิเห็นไหมชาวบ้านเขาไปเติมน้ำมันไปตั้งแต่เช้า
เพราะว่าเขากลัวอะไรรู้ไหมกลัวว่าน้ำมันมันจะหมดปั๊มซะก่อน
คนแห่มาเติมกันเพียบเลยนะคะเราไปเจอเนี่ยชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
นี่นะลูกสาวมาบอกบอกว่าน้ำมันจะลดราคาลิตรละสามบาท
ให้เอารถทุกคันที่มีอยู่เลยนะแม่เอาไปเติมเลย
เดี๋ยวน้ำมันจะขึ้นราคาอีกวันสองวันนี้แม่รีบไปเติมนะ
แม่ก็เลยเอามอเตอร์ไซค์มาเติมให้เต็มถังทั้งสามคันเลยนะคะ
เขาบอกว่าพอผมรู้ข่าวนะผมก็เอามอเตอร์ไซค์ไปเติมให้เต็มถังเลย
ผมซื้อใส่แกลลอนด้วยนะเดี๋ยวผมจะมาเติมรถทุกคันในบ้านเนี่ยทั้งหมดเลย
นี่เป็นรอบแรกเลยนะที่ผมได้เติมน้ำมันรถเต็มถังทุกคันในรอบสามปี
โอ้โหไม่งั้นเติมกันไม่ไหวนะฮะ
ไปกันที่เจียงใหม่กันหน่อยครับที่เจียงใหม่โอ้โหสี่ล้อแดงก็มานะคุณนะเออ
มอเตอร์ไซค์ก็มากันเยอะเลยนะฮะเพราะว่าหลายคนมาต่อคิวในการเติมน้ำมันแหละครับ

เพราะกลัวราคามันจะขึ้นขึ้นลง
เดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้มันจะปรับขึ้นอีกนะครับ
สำหรับราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินหน้าปั๊มที่จังหวัดเชียงใหม่
วันนี้หลังปรับลดลงลิตรละสามบาท
ส่งผลให้แก๊สโซฮอลเก้าห้าลดเหลือ สี่สิบสองบาทสามสิบ สตางค์นะฮะ
โซฮอลเก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ สี่สิบสอง บาท สาม สตางค์

ปั๊มเมื่อเช้ารถเยอะ

ผมผ่านมาปั๊มหนึ่งปตทที่วิภาวดีปตทใหญ่

ไม่ได้คือมันแถวยาวออกมาเป็นเลนส์หนึ่งข้างนอกเลย

ตอนแรกผมเอ๊ะรถติดอะไรรถติดอะไรจะมาทำงานทันไหมอ๋อ
รถติดเพราะรถเข้าปั๊ม

ในพื้นที่เนี่ยคนไปเติมที่ปั๊มเยอะหรือเปล่ารถติดหรือเปล่า